คุณผู้ชมค่ะมาหาของกินอร่อยกันดีกว่า
เมนูเด็ดของสุราธานีเขาแนะนำเลย
เขาใช้วัตถุดิบหลักก็คือปลากดเหลือง
ว่าแต่ว่าเขาเอาปลากดเหลืองมาทำเป็นเมนูอะไร

แค่เห็นภาพเหมือนมีกลิ่นมาเลย
เขาต้มผัดแกงทอดอยู่เนี่ยนะฮะ
เป็นเมนูที่ทำมาจากปลากดเหลืองนะคะ
ก็จะมีทั้งเป็นแกงส้มปลากด
ใส่หน่อไม้ดองยอดมะพร้าวหรือว่าผักรวมอะไรอย่างนี้เนอะ
แล้วก็มีแกงคั่วปลากด
ใบราแล้วอันนี้มันบอกเลยว่ามันจะมีความเผ็ดร้อนแล้วก็หอมใบยี่หร่าตามสูตรแบบปักใต้แท้ๆเลย
แล้วก็มีผัดชาปลากดด้วยเป็นเมนูอาหารที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าที่มาใช้บริการนะคะ
เป็นอีกหนึ่งร้านใหม่ที่เปิดได้เพียงหนึ่งปีแต่ว่ามีความเป็น modern สไตล์มินิมอลมินิใจ
มินิใจ เป็นเป็นคำสร้อยนะมินิมอลมินิใจ ท่ามกลางธรรมชาติริมคลองแสงคือคลองแสงเนี่ยค่ะเขารับน้ำมาจากเขื่อนเชี่ยวหลาน
ตรงนั้นเหมาะมากเลยที่คุณอาจจะไปเที่ยวเหมาะสำหรับสายคาเฟ่ด้วยนะ
เพราะว่าร้านเขามีมุมสวยแสงเลิศถ่ายรูปได้อาหารอร่อย
ใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนรัชประพาค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดสุราธานีคุณแวะไปนะร้านนี้นะ
รับประทานเมนูปลากดสุดร่อยแรงนะคะ
เปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะจ๊ะ